ส่งหนังสือถึงชาติสมาชิกเพื่อกำหนดเงื่อนไข
โดยให้แต่ละชาติทำแผนเสนอตัวและนโยบายสาธารณสุข
เพื่อพิจารณาถึงการเป็นเจ้าภาพครับ

เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยนะครับ
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าประเทศใดที่ประสบความสำเร็จ
ให้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบ
ในสนามกลางที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้เช่นเดียวกันครับ

ก็มีโอกาสสูงที่เดือนมิถุนายน

ก็คือสมาคมกีฬาฟุตบอลสโมสร
ว่าจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ครับ

แฟนกีฬาไทยติดตามลุ้นกันได้เลยนะครับ

เดชาพลพัววรานุเคราะห์กับทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยครับ

ก็จะเป็นแชมป์รายการที่สามติดต่อกันครับ
คู่แข่งในวัน นี้ ครับคือคู่จาก เกาหลีใต้ Well, that's extraordinary.
ก็คือโซซุงแจกับแชร์ยุนจุงนะครับคู่มือหก
ที่เราแพ้ไปในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ

สถิตินะครับเจอกันมาทั้งสิ้นเก้าครั้ง

แต่ว่าการเจอกันในสองรายการก่อนหน้านี้นะครับ

แล้วก็จะเป็นรายการที่สามหรือเปล่าด้วยนะครับ
พิมลศรีวิกรครับนายกสมาคมกีฬาเทควันโด
ก็เปิดเผยเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยได้เรียกนักกีฬาเข้าแคมป์ฝึกซ้อม

โดยขณะนี้รอเวลาการสรุปการแข่งขันอย่างเป็นทางการ

คือรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงจากพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจครับ
ส่วนอีกสามรุ่นก็จะมีรามนรงค์เสวกวิหารี ห้าสิบแปด กิโลกรัมชาย
หลักชัยห้วยหงทอง หกสิบแปด กิโลกรัมชาย
และพนภาหารสุจิน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงนะครับ
ต้องการโคต้าอย่างน้อยตั้งเป้าไว้ที่ สอง รุ่น
จากการส่งไป สาม รุ่น ซึ่งก็จะทำให้ทีมเทควันโดไทย
นั้นก็น่าจะมีโควต้าในโอลิมปิกอย่างน้อยสามรุ่นนะครับตามเป้าหมายครับ
ก็ถือว่าเป็นกีฬาความหวังของไทยเราใน
ก็ต้องรอลุ้นครับว่าในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่โตเกียวในครั้งนี้
เทควันโดเราจะมีเหรียญทองประวัติศาสตร์หรือเปล่าครับ